ครับอันนี้ที่เชียงรายที่เขาแตกตื่นกัน

แล้วไอ้พวกน้ำ

เลี้ยงไว้เป็นหมื่นตัวหายหมดเลยคุณผู้ชมฮะ

สิ่งที่ที่เกิดขึ้นว่า
ทั้งหนองมันหายไปไหนปลาทั้งหนองมันหายไปไหน

นี้ บ่ฮู้ยังไงก็ขอ มันเท่านี้เจ้าที่เจ้าทาง

เขาก็กลัวกันนะสิเฮ้ยอาเพศหรือเปล่าเนี่ย
นำมาซึ่งภาพแรกที่เราเปิดให้ดูคือต้องขอเข้ามากัน
ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปครับเป็นบ่อน้ำ
สาธารณะพื้นที่ ห้า ไร่ลึกกว่า ห้า เมตร กว้าง หนึ่งจุดห้า เมตร
จริงชาวบ้านเขาขุดกันไว้นี่ชาวบ้านก็ชี้ให้ดูโอ้โห

ขุดไว้เพื่อใช้ร่วมกันสามหมู่บ้านครับ

แล้วก็กักเก็บน้ำไว้ใช้ทำการเกษตรช่วงหน้าแรงนี่แหละ
ก็ไปเจอหลุมตรงนี้มันจะเป็นขนาดใหญ่เลยนะ
หนึ่งหลุมที่ชาวบ้านเอาเชือกมากั้นไว้ด้วย

มาเห็นแล้วนึกสนุกจะลงบ่อกันไป

แถวนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วรอบหนึ่งนะแต่นานแล้วสิบกว่าปีก่อน
ครับ รอบนั้นเนี่ยหลุมไม่ใหญ่เท่านี้ครับแต่ครั้งนี้จู่ๆน้ำในบ่อเริ่มเหือดลดลงไปเรื่อยๆเรื่อย
แค่สามวันระดับน้ำกว่าสามเมตรในบ่อหายไปหมดเลยเหือดไปหมดเลย
ปลาที่เลี้ยงไว้ก็ไม่รู้หายไปไหนไม่เหลือสักตัว ส่วนหลุมในบ่อเนี่ยมันก็ขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆครับ
นี่ผู้ช่วยขจรศักดิ์ก็บอกชาวบ้านในพื้นที่และระแวกใกล้เคียงก็หวั่นจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น
กลัวจะเป็นอาเภษหรือว่าเป็นลางบอกเหตุร้ายก็เลยต้องนำอาหารคาวหวานครับ
แล้วก็ดอกไม้ทูบเทียนนี่ทางซ้ายนี่นะ
ไปขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความสบายใจไว้ก่อนครับอันนั้นก็มุมความเชื่อ
แต่ปัญหาใหญ่หลังจากนี้คือทำยังไงล่ะช่วงหน้าแรง
ใช่ มันจะไม่มีน้ำใช้เอานะ
เขาก็ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบซะหน่อยครับ